คุณผู้ชมฮะย้อนเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ

กระทั่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในการวิสามันผู้ก่อเหตุ
เราให้คุณผู้ชมได้ย้อนเหตุการณ์ไปด้วยกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้
เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีบ่ายโมงสิบนาทีนะฮะ
คือเพื่อนบ้านขี่รถจักรยานยนต์มาถึงบ้าน
แล้วพบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มคว่ำอยู่
มีคนนอนอยู่บนพื้นถนนสองคน
สถานที่เกิดเหตุนะครับก็ภายในหมู่บ้านกรุงเพชร
ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
แล้วก็ศพที่เป็นสองศพนั้นเสียชีวิตอยู่บริเวณซอยสี่
ทีนี้มีคนโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่
ระหว่างนั้นเองตัวผู้ก่อเหตุโผล่ออกมาครับแล้วก็ไล่เพื่อนบ้านเข้าบ้านไป
ระหว่างนั้นร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์มุทาการนายกอบตต้นมะม่วง
และนายศิรพัฒน์วัฒนะพนักงานส่งพัสดุ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิต
พยายามจะเข้าไปเอาศพสองศพออกมาจากจุดเกิดเหตุ
แต่โดนนายปิงยิงใส่พอยิงใส่เสร็จทำให้นายศิรพัฒน์วัฒนะเสียชีวิต
แต่ว่าร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์นายกอบต บาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ตอนบ่ายสองโมงเนี่ยนะคะศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคนคุ้มคลั่งเอาปืนไล่ยิงชาวบ้านมีคนเจ็บด้วย
ทีนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษก็นำกำลังเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุ
เจอว่าชาวบ้านเสียชีวิตแล้วก็เห็นศพแล้วนะคะ ทีนี้ตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่เองเข้าไปไม่ได้นะ ครับ
เพราะว่าจะเข้าไปแต่ว่าในปิงอนุวัฒน์เนี่ย

พอตอนสักประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบนาทีเนี่ย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
พลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัย
ก็เอากำลังตำรวจในพื้นที่ตอนนี้แหละค่ะ
ที่ตำรวจมากันเป็นร้อยนาย
ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าปิดล้อมพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็กดดันให้ในปิงอนุวัฒน์มอบตัว
แต่ระหว่างนั้นยังมีเสียงปืนดังออกมาเป็นระยะเลยนะ

ต้องทำด้วยความรอบครอบนะฮะแล้วก็จากเบาไปหาหนัก

ดังนั้นต้องใช้ยุทธวิธีในการเกลี้ยกล่อมก่อนนะครับ
นาฬิกาห้าโมงเย็นตำรวจเชิญตัวนางปรายาพร

เกลี้ยกล่อมลูกชายผ่านลำโพงของรถตำรวจ
คุณผู้ชมฮะฟังจังหวะที่แม่เนี่ยพยายามเรียก
ปิงปิงปิง ฟังเสียงนะครับ
นะลูก แม่รักตินนะแม่

นะลูก ลงมาหาแม่ได้ไหม

ให้แม่ทำไงบอกแม่มาให้แม่เข้าไปรับหรือว่ายังไงแล้ว
ตอบไปครับลูก ปิง ฟังแม่นะ ปิงได้ยินเสียงแม่ไหมตอบตอบหรือโทร
คุณผู้ชมฮะแม่ของผู้ก่อเหตุพยายามเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผลนะครับ
เป็นภาพของเมนเผาศพนะครับ
แล้วก็ใส่ชื่อของตัวเขาเองไว้พร้อมด้วยข้อความนะครับ
พร้อมด้วยข้อความบอกว่า
มรณะ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอดูหน่อยนะฮะขอดูเฟสของผู้ก่อเหตุหน่อย

นายอนุวัฒน์แหวนทองผู้ก่อเหตุโพสต์ไว้
แล้วก็ประโยคนี้ฮะดิ้นรนกันแทบตายสุดท้ายได้ตายกันทุกคน
คุณดูสิเหมือนเขาระบุวันตายของเขาไว้
มีนาคมและใส่ชื่อตัวเองนะครับนอกค่ะ
จากนี้ยังโพสต์ภาพบัตรประจำตัวผู้บริจาคร่างกาย
ระบุไว้วันที่หกกุมภาพันธ์

สั่งลาและระบายความในใจที่อัดอั้นกับรุ่นพี่นะครับ
แล้วก็ยังมีการโพสต์อื่นก่อนหน้านั้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเครื่องผู้หญิง
และที่สำคัญคืออาวุธปืน ครับ อืม นี่ช่วงที่เกิดเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่พยายามที่จะปิดล้อมจะจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ จังหวะนั้นเนี่ยตัวของนายปิงอนุวัฒน์ก็ยัง ใช้โซเชียลมีเดียอยู่นะคุณผู้ ชม ครับ ใช่ฮะ ตอนห้าโมงเย็นนะ
เหตุการณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามปิดล้อมเข้าควบคุมตัว
เป็นคลิปคติคำสอนของพระอาจารย์รุ่นหนึ่ง
เหมือนจะสอนให้ปลงและยอมรับผิด

ก่อนจะปิดเฟซบุ๊กไปในช่วงเย็นนั่นแหละครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมจังหวะนั้นเนี่ยช่วงประมาณสักห้าโมงเก้านาที
เสียงปืนมันดังขึ้นในบ้านสองนัดนะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาโดรนบินขึ้นสำรวจในพื้นที่

ซึ่งตรวจสอบดูว่าในปิงมีความเคลื่อนไหวอะไร
พอตอนสักห้าโมงครึ่งก็ยังปิดล้อมกดดันอยู่

ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ต้องขอกำลังจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษภาคเจ็ดหรือว่าอินซีเจ็ด
รวมถึงชุดปฏิบัติการนเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยมาร่วมปฏิบัติการด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำตามยุทธวิธี
แล้วบอกผู้สื่อข่าวเลยนะขอให้ออกนอกพื้นที่ก่อน
จังหวะนั้นผู้ก่อเหตุก็ยังยิงปืนออกมาแบบต่อเนื่องค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เจรจาผ่านโทรโข่งผ่านเครื่องขยายเสียงต่อเนื่องนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเวลาล่วงเลยมาถึงประมาณสองทุ่มสี่สิบนาที
ผู้ก่อเหตุยิงปืนสวนออกมากระสุนเฉียวแก้มร้อย
ตำรวจโทสมหมายแย้มเยื้อนหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ภูทรจังหวัดเพชรบุรีตำรวจนายนี้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังโชคดีเพราะเฉียวแก้มกับหูเท่านั้นเอง
แล้วก็ท้ายรถตำรวจมีรอยถูกยิงหนึ่งรู
เขาบอกว่าขณะตำรวจนายนี้อยู่ไกลนะ
แสดงว่าผู้ก่อเหตุแม่นปืนมาก

ทุ่มห้าสิบนาทีตำรวจนำรถหุ้มเกราะสองคัน
เข้ามาเสริมเตรียมเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิต
แต่ผู้ก่อเหตุยังกบดานอยู่ในบ้าน
ทุ่มห้าสิบห้านาทีจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ

นำเจ้าหน้าที่เข้าไปนำร่างผู้เสียชีวิต
บริเวณถนนหน้าบ้านที่เกิดเหตุออกมาได้สำเร็จ
เหตุการณ์ยืดเยื้อเข้าสู่วันนี้ยี่สิบสามมีนาคม
ตีหนึ่งเก้านาทีชุดปฏิบัติการพิเศษนำกำลัง
พร้อมด้วยรถหุ้มเกาะเข้าประชิดบ้านผู้ก่อเหตุครับ
คุณผู้ชมจากนั้นเกิดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว
ตอบโต้กันไปประมาณสักห้าสิบนัด
ฟังเสียงปืนตรงนี้หน่อยนะฮะ เนี่ยฮะ
เป็นปฏิบัติการทั้งสองครั้งในช่วงเวลาตั้งแต่ตีหนึ่งกว่า
จนถึงประมาณสักตีสามกว่า
โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองพบตร.
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ

ลุกแล้วก็ถอยลุกแล้วก็ถอยแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้หลังจากได้ยินเสียงปืนดังแบบต่อเนื่องห้าสิบกว่านัด

ตีสามยี่สิบเก้านาทีโดรนเนี่ยบินสำรวจนะคะ ครับ
แล้วเตรียมพร้อมแล้วจะเปิดปฏิบัติการจู่โจมอีกครั้งหนึ่ง
พอตีสามสามสิบหกนาทีฝั่งผู้ก่อเหตุ

จนประมาณตีสามสี่สิบห้านาทีค่ะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ชุดนเรสวน สองหกหนึ่ง คอมมานโด
แล้วคือรู้แหละว่าผู้ก่อเหตุซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นสองด้านหลังของบ้าน
จังหวะนั้นเขาใช้ปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่บาดเจ็บและเสีย
กระสุนปืนโดนโล่ป้องกันกระสุนหกนัด

ช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะตีสี่เนี่ยเป็นช่วงของการปิดปฏิบัติการ
เพราะว่ายิงไปแล้วกระสุนโดนผู้ก่อเหตุ

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบชั้นสองเนี่ยนี่คือสภาพศพของผู้ก่อเหตุนะครับ
ส่วนทั้งเรื่องของคนร้ายฝึกยิงปืนจนชำนาญ

รวมถึงการที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

เดี๋ยวเราจะมีเรื่องนี้จากทางผู้การภาคเจ็ด
แล้วก็ทางผู้การจังหวัดนะฮะที่ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่
มีเหตุการณ์วิสามันคนก่อเหตุไปแล้ว
ให้คุณผู้ชมได้ทราบรายละเอียดอย่างต่อเนื่อง

ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอยู่กับเราตลอดนะคะ